สุราธานีเพราะชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งมา
แจ้งบ่อแสมาว่าพี่ตำรวจตรงนั้นน่ะเหมือนจะมีบ่อนนะ
ถ้าพูดเรื่องบ่อนอะเขาไม่มีบ่อนการประเทศไทยไม่มีบ่อน ผบตรพูดอะ อ๋อไม่มีใช่ไหม ไม่มี
แต่ทีนี้ปฏิบัติการนี้เริ่มต้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ไปดูหน่อยคุณผู้ชม
ผู้ตรวจราชการกรมการปกครองนายรณรงค์ทิพย์สิริครับ
ก็นำกำลังฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจสภเมืองสุราธานี
ไปเลยที่โรงงานผลิตคอนกรีตผสมเสร็จครับ
ริมถนนปากน้ำอำเภอเมืองสุราช
เจ้าหน้าที่เนี่ยสืบทราบมาว่ามีการลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนันขนาดใหญ่
ไปถึงปุ๊บทางเข้าเป็นยังไงคุณผู้ชมนี่ตอนนี้วางแผนกันอยู่
ว่าเราจะบุกไปทางไหนนะจะวางกำลังไปล้อมตรงไหนบ้าง
พอไปถึงทางเข้าโรงงานเนี่ยมีสภาพเป็นป่าครับ
เป็นป่าแล้วรอบรั้วโรงงานก็มีสังกษีปิดล้อมเอาไว้
มีคนดูต้นทางด้วยนะ ตรวจค้นพื้นที่ข้างในแบ่งเป็นสองชั้น
แนวชั้นแรกเนี่ยมีแสลนมีแสลนปิดอำพรางไว้
และแนวชั้นที่สองครับพบเป็นเต็นต์นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เต็นท์ตรงนี้เลยนะ เล่นพนันกันสี่หลัง โอ้โห มีวงพนันโปปั่น
มีพนันไพ่แล้วก็ไฮโลก็มีแล้วก็มีจุดโอ้โหนี่
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรเพียงแต่ท่านนำทรัพย์สินมา
เอารถมาได้เลย มา จำนำได้เลยมีห้องน้ำไว้บริการด้วย โอ้โ ห
ไปถึงก็จับกลุ่มนักพนันได้กว่าสองร้อยคนคุณผู้ชม
มีการลักลอบเล่นการพนันที่อำเภอท่าฉาง แต่แต่แต่
คุณผู้ชมท่อนนี้ฟังดีดีบอลน่ะปิดตัวลงไป คืออันนี้
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
มีคิวมาลงพื้นที่หาเสียงพอดี ก็เลยต้องปิดไปก่อนอืม
ชาวบ้านพูดใช่ไหม ชาวบ้านชาวบ้านนะ ชาวบ้านพูด ต่อมาบ่อนที่อำเภอท่าฉาง
เมื่อสามพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองเมื่อวันพุธเนี่ย

จุดที่น่าสงสัยคือไปตรวจพบเงินสดหลักล้านนะในรถของเจ้ามือ

เจ้าตัวเนี่ยอ้างว่าอ๋อเงินหลักล้านน่ะเหรอ

เอาไว้ซื้อรถแต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อ
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าระหว่างการจับกลุ่มเนี่ย
มีนักพนันโวยวายขึ้นมา โอ้โหแล้วโวยวายขึ้นมาซะนะ บอกว่า ว่า อ่า
เนี่ยยังมีบ่อนอยู่ที่กันนดิตอะกันดิตอะ กันดิดกันดิด
กาญจนดิษฐ์อะทำไมไม่ไปจับบ้างอะ เอาแล้วไงอ่า มาที่นี่ก่อน
เอาแล้วยังไงล่ะเป็นเรื่องแล้วสิ
หลังการจับกลุ่มครับเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนักพนันทั้งหมด
ขึ้นรถบรรทุกหกล้อหลายคันเลยนะเพื่อไปลงบันทึกจับกลุ่ม
ณที่ว่าการอำเภอเมืองสุราธานี แล้วก็นำตัวส่งโรงพักเมืองสุราชครับ
เพื่อจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนักพนันแล้วเดี๋ยวจะติดตามตัวเจ้าของบ่อน

สุดท้ายประเทศไทยมีบ่อนป่ะพี่เบิร์ต อ๋อ ครับ ไม่มี อืมนะครับ อ้าวการดิดนะ